มาดูเรื่องของการช่อกงหน่อยนะคะ
พฤติกรรมช่อกงเนี่ยโอ้ยมูลค่าความเสียหายมันเยอะเลย
กว่าล้านแล้วก็คนอีสานโดนหลอกไปเยอะนะ

ได้มาเพียบเลยจากธนาคารโลกอีกดังนั้นจะมาปล่อยกู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร

แต่เกษตรกรจะต้องจ่ายค่าสมาชิกก่อนนะ สองร้อยถึงห้าพัน

ทีนี้พี่น้องเกษตรกรเขาก็ยอมสิเขาก็จ่ายไป
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อะไรกลับ

เขาเรียกว่าขูดเลือดกับปูจริงคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
ทางด้านตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์ก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้
เรื่องการจับกลุ่มการสอบปากคำ เสียปีเตอร์
หรือว่านายพิษพิพัฒน์ศรีตระกูล
เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทพันปีกรุ๊ปนะคะ
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อกงประชาชน
กว่า หกหมื่น คนในพื้นที่ภาคอีสาน
อย่างที่บอกค่ะความเสียหายเยอะมากสามร้อยกว่าล้านบาท
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเสียปีเตอร์ให้รับทราบนะคะ
เบื้องต้นเสียปีเตอร์ให้การปฏิเสธ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปยื่นคำร้องฝากขังต่อสารจังหวัดสุรินทร์
แล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมขยายผลต่อไปเอาผิดทั้งขบวนการค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็ไปสืบทราบ
ว่าเสียปีเตอร์ก็ไปชักชวนเกษตรกร
ชักชวนชาวบ้านในพื้นที่สุรินทร์ในแถบภาคอีสานเนี่ย
มาเข้าร่วมโครงการนี้เป็นโครงการช่วยเหลือด้านเกษตรกรรมในไทย

เดี๋ยวจะเอาเงินมาช่วยพี่น้องเกษตรกรของเราในพื้นที่ภาคอีสาน
และจะช่วยรูปแบบต่างเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำก็จะช่วย

แต่คนที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้
พี่น้องเกษตรกรต้องมาจ่ายค่าสมัครสมาชิกก่อนนะ
จ่ายมาได้บางคนก็โดนสองร้อยบางคนก็โดนไปถึงห้าพัน
แล้วเท่านั้นไม่พอต้องไปเสียตังค่าอบรมอีกคุณผู้ชม สองพันห้าร้อย บาท
ทีนี้พอเวลาผ่านไปเกษตรกรเขาก็เชื่อชาวบ้านเขาก็เชื่อ
เขาก็จ่ายเงินค่าสมาชิกจ่ายค่าอบรมไป
อย่างเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มีเหยื่อคนหนึ่งคือนางสาวณชนตรงใจก็ถูกหลอก
บอกว่าให้ไปรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกสหกรณ์มา
เขาก็ไปรวมมา สามร้อยห้าสิบ คนนะคะเพื่อจะเอาส่งออกไปขายที่ต่างประเทศ
แล้วรวมตัวมาได้รวมข้าวเปลือกมาได้เยอะมากเลยนะ
สุดท้ายทางบริษัทพันปีกรุ๊ปผิดนัดชำระเงิน
ความเสียหายตรงนี้ ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ตำรวจก็ตรวจสอบไปอีกนะคะประวัติของเสียปีเตอร์
ไปดูซิว่าเคยโดนหมายสารอะไรบ้าง
ปรากฏว่ามีหมายจับอีกสามหมายของศาลจังหวัดสุรินทร์
สารแขวงพระนครเหนือสารแขวงอุบลราชธานี
ข้อหาก็คือช่อกงประชาชน
แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จอันนี้เป็นพรบคอม
เบื้องต้นเสียปีเตอร์ก็ยอมรับว่าผมคือบุคคลตามหมายจับจริง
แต่ปฏิเสธว่าผมไม่ได้ช่อโกง
แล้วก็มีกลุ่มสมาชิกของบริษัทพันปีกรุ๊ป
เมื่อวานนี้ที่นำดอกไม้มาให้กำลังใจกับเสียปีเตอร์
แล้วก็เชื่อในความบริสุทธิ์ของเสียปีเตอร์
อกจากนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาอ้างตัวบอกว่าเป็นเลขาของเสียปีเตอร์
แล้วห้ามสื่อมวลชนถ่ายภาพห้ามนำเสนอข่าวด้วย
เพราะว่าคนที่อ้างตัวเป็นเลขาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องดำเนินคดี
ถ้าเกิดเสียปีเตอร์เสื่อมเสียชื่อเสียง
เรื่องนี้อยู่ในมือของตำรวจแล้วนะคะ
มีการสอบปากคำแล้วแล้วก็มีหมายสารด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ขยายผลต่อไปนะคะ